ยุคนี้เนี่ยไม่มูอยู่ได้ไงเหมือนที่เชอรี่บอกเลยค่ะคุณผู้ชมอย่างผู้จัดละครสายดราม่าพี่ชอต สายทิพย์เองเนี่ยก็เป็นสายมูตัวแม่นะคะ ค่ะ
ขึ้นชื่อลือชาเรื่องไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนานา
บ้วงสวงละครเรื่องไหนเรื่องนั้นจัดเต็มจัดเต็มถึงขนาดที่ว่าหาพ่อพรามเบอร์หนึ่งมาทำพิธีเอาเลิกเอาใช้ตลอดอะคุณผู้ชมคิดดู
พี่เนี่ยไม่ได้เป็นสายมูขนาดมดดำนะส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปทำบุญตามวัดตามวาที่ศรัทธามากกว่า
ให้ปั้นผลงานดีออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูส่วนฉายาที่บอกว่าเป็นผู้จัดสายมูเนี่ยมาจากไหน
เดี๋ยวไปฟังพี่ชอตสายทิพย์กันหน่อยค่ะ มีคนชอบพูดกันนะคะว่าพี่ชอตเป็นแบบสายมูอะไรอย่าง
แต่ว่าวิธีการคำว่ามูของพี่อาจจะต่างจากคนอื่นนิดนึง
สังเกตเห็นที่นิ้วก็มีแบบว่าแหวนพระพิคเนตอะไรอย่างเงี้ยไหม
พี่ว่าก็คงเป็นเหมือนทั่วไปนะคะ
โดยคนที่ทำงานด้านเราการนับถือพระพิคเนต

เขาบอกว่ายุคนี้ต้องมูนี่จริงไหมคะในฐานะแบบ

อย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องความเชื่อเนอะซึ่ง
ซึ่งแต่ละคนก็คงมีความเชื่อที่ต่างกันไปมากน้อย
ก็จะเห็นว่าแบบเราจะใส่เครื่องใหญ่มากจัดเต็มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเป็นสิริมงคลกับคนทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ต้องหนูต้องไปทำข่าวที่แบบบึงการไหมหรืออะไรอย่างนี้
ว่าคนละเวย์อย่างที่บอกไงอย่างอย่างสมมติมดดำเขาจะไปแบบ
เดินทางไปที่นั่นที่นี่เห็นมีรายการอยู่ที่ช่องด้วยเนาะ
แต่พี่ก็จะไม่ค่อยมีโอกาส
พี่ชอตรู้ลึกมีรายการที่ช่องด้วยนี่คือพูดถึงพี่มดดำนะ
รายการอะไรคชาพาพาไปมู

แต่เอาจริงคุณผู้ชมพูดก็พูดนะพี่ชอตเนี่ยมูเรื่องไหนเรื่องนั้นปังตลอด
ให้สังเกตดูดี แต่เมื่อกี้นิดนึงคิดว่า
หนังอาหลองมาปิ้งไก่โอ้โหควัน
ที่เห็นควันเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมเป็นเอฟเฟคของเรานะ